สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
แล้วก็เป็นวันหยุดแรกของเดือนแน่นอนครับหลายคน
เงินเดือนเพิ่งออกวางแผนท่องเที่ยวทั้งในไทยเองต่างประเทศ

ว่าแต่ละภาคแต่ละพื้นที่นั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง

เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกลุ่ม

ตลอดทั้งวันที่ผ่านมานี้กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้
หลายพื้นที่ฝนลดลงนะครับ

เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมปริมาณน้ำฝนสะสมกันก่อนนะครับ
โดยจากการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมง

ฝนส่วนใหญ่นั้นเน้นไปตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นนะครับภาคอีสานภาคกลางภาคใต้
ฝนลดลงเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ

ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือยังคงมีบางพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นอยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแล้วก็ตากครับ

มีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นบริเวณทางตอนบนนะครับ
ประกอบไปด้วยจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ รวมไปถึงศรีสะเกษ
ส่วนภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ฝนส่วนใหญ่นั้นไปตกแถวบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี ชัยนาท แล้วก็นครสวรรค์รวมถึงลพบุรีด้วย
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกใครจะไปเที่ยวทะเลต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่ายังคงมีโอกาสการเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่นั้นแถวบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีแล้วก็บริเวณจังหวัดตราดท้องทะเล
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับทั้งสองฝั่งโอกาสการเกิดฝนร้อยละสามสิบจนถึงสี่สิบของพื้นที่
ยังมีบางจุดที่อาจจะต้องระวังเพราะว่ามีโอกาสการเกิดฝนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา
ภูเก็ตแล้วก็กระบี่นะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆยังคงต้องเฝ้า
ตรวจสอบเรื่องของภัยทางธรรมชาติโดยเฉพาะเรื่องของคลื่นสูงด้วยนะครับ

แต่ว่าใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศ
โดยเฉพาะไปญี่ปุ่นไปเกาหลี
ตอนนี้มีหนึ่งสถานการณ์ที่ต้องจับตามองนะครับ
นั่นก็คือการก่อตัวของพายุหมุนเข็นร้อนลูกใหม่

เป็นพายุที่ตั้งชื่อโดยสปลาวนะครับ
แปลว่าแม่น้ำสาขาแห่งหนึ่งของแม่น้ำโขงครับ

จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
วันนี้พายุลูกนี้สามารถที่จะพัฒนาความเร็วลม
กลายเป็นระดับไต้ฝุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

มีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือนะครับ
จากจุดกำเนิดก็คืออยู่บริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของเกาะไต้หวันนะครับ
เลื่อนที่มุ่งหน้าไปบริเวณทางตอนล่างของประเทศญี่ปุ่น
หลังจากนั้นเข้าสู่ทะเลญี่ปุ่นเลียบชายฝั่งทางทิศตะวันตกของประเทศญี่ปุ่นมุ่งหน้าต่อไปบริเวณฮอกไกโด
พื้นที่สีแดงคือพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบจากพายุลูกนี้นะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่เกาหลีตอนล่างญี่ปุ่นตอนล่าง
แล้วก็บริเวณเกาะฮอนชูคิวชูไปจนถึงบริเวณเกาะฮอกไกโด
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวตั้งแต่ต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
ต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
อากาศทั้งในไทยเองรวมไปถึงต่างประเทศ
ช่วงนี้การใช้ชีวิตต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ